ยังอยู่ที่เรื่องของพระแต่ว่าเจ้าอาวาสรูปนี้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ
แค่ออกไปปฏิบัติกิจของสงฆ์นอกพื้นที่
แต่ว่าคนร้ายฉวยโอกาสบุกเข้าไปในกุฏิครับ
มรื้อค้นทรัพย์สินออกไปแต่ว่าไปไม่รอด
ถูกผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านตะครุบตัวไว้ได้ทันพอดีล่ะครับ
ตำรวจสพชะเมารับแจ้งจากนายสมพรโอเรืองเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบสอง
นี่คาหนังคาเขาร้องไห้ร้องห่มเลยครับ
ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่ามีคนร้ายเข้าไปพยายามลักทรัพย์ที่วัดหนองหนอนหมู่สิบสอง
ก็เข้าไปตรวจสอบจับได้พอดีครับ
ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านเขาตะคุบตัวคนร้ายเอาไว้ก็คือนายมีชัยสุขดวงแก่แล้วล่ะ
อายุห้าสิบแล้วเนี่ยนะนำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุก็คือกุฏิของเจ้าอาวาส
ตรวจสอบพบว่าหน้าต่างของกุฏินั้นถูกคนร้ายถอดกระจกบานเกร็ดออก
แล้วก็ลอดเข้าไปได้ทั้งตัว
ไปรื้อค้นทรัพย์สินในกุฏิก็มีร่องรอยการบรื้อค้นด้วย
สอบถามทางด้านของพระประหลัดสมพรปฏิวันโทเป็นเจ้าอาวาส
แล้วก็พระลูกวัดจำนวนนึงเขาบอกว่าเขาเดินทางไปปฏิบัติกิจของสงฆ์นอกพื้นที่
ก็เลยปิดประตูกุฏิและล็อกกุญแจเอาไว้อย่างดีแล้ว
ก่อนเกิดเหตุมีพระในวัดเดินผ่านกุฏิพอดีเห็นความผิดปกติ
มีเสียงการหรือค้นกุ๊กกักกุ๊กกักอะไรอยู่ข้างบน
ก็เลยรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้คนร้ายนั้นลื้อของไปก่อน
ย่ามใจไปก่อนสุดท้ายผู้ใหญ่บ้านเอากำลังชาวบ้านมา
จับตัวได้คากุฏิเลยครับนะฮะนายมีชัยก็สารภาพว่าเขาถอดบานเกร็ดออกจริง
แล้วก็เข้าไปในกุฏิจริงหรือค้นจริงแต่ว่ายังไม่ได้ของอะไรไปแม้แต่ชิ้นเดียว
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายมีชัยคนนี้มีพฤติกรรมชอบขโมยของอยู่บ่อย
ลักทรัพย์ชาวบ้านก็บ่อยจากนั้นตำรวจก็เลยคุมตัวไปส่งดำเนินคดีในข้อหาบุกรุก
ทำให้เสียทรัพย์แล้วก็พยายามลักทรัพย์นะครับ